เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ไข่ผำหรือว่าผำเป็นถือว่าเป็นพืชจิ๋วอาหารยอดนิยมของคนไทย
ที่ตอนมีการผลักดันให้เป็น superfood ของโลก และก็มีคุณสมบัติในการดูดสารพิษในมลพิษทางน้ำนะคะ
แล้วก็ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้เป็นอย่างดี ถือว่าเป็นอาหารแล้วก็เป็นพืชจิ๋วพื้นบ้านที่รักโลกมากๆ
การปลูกพืชหรือว่าการประกอบอาหารที่ไม่ทำร้ายโลกนะคะ แล้วก็ไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
อย่างเช่นการปลูกฟุบเฟียเนี่ยนะคะหรือว่าคนไทยรู้จักกันในนามไข่น้ำหรือว่าผำค่ะ
เป็นพืชขนาดเล็กอาหารพื้นบ้านของไทยตั้งแต่โบราณ คนทางเหนือแล้วก็อีสานเนี่ยจะนิยมมาประกอบอาหารพื้นถิ่นนะคะ
อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบของเมนูอาหารรักโลก ขณะเดียวกันนะคะ
คุณผู้ชมทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเมธามีแต้ม อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาของมมหิดล
ท่านก็มีความสนใจด้านพลังงานและก็การผลิตอาหารอย่างยั่งยืนค่ะได้มีการศึกษาความหลากหลายของพืชวงแหน
พืชดอกขนาดเล็กที่พบทั่วไปตามผิวน้ำโดยเฉพาะบริเวณน้ำจืดหรือว่าน้ำนิ่งในไทยนะคะ
ก็พบว่าแหล่งอาหารคุณภาพดีแบบนี้สามารถมีการส่งเสริมการเจริญเติบโต
แล้วก็ช่วยให้สัตว์น้ำมีสีสวยไข่ไก่มีปริมาณวิตามินเอสูงขึ้น
แล้วก็นอกจากนี้ยังสามารถที่จะพัฒนาเป็นแหล่งวัตถุดิบตั้งต้นในอุตสาหกรรมสีเขียวค่ะ
ช่วยดูดซับสารอาหารสารมลพิษต่างๆในน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ถือว่ามีความเป็นไปได้นะคะ ที่ในอนาคตจะมีการนำมาประยุกต์ใช้ในระบบชีวภาพหมุนเวียน
แล้วก็ในบรรดาพืชวงแหน่ต่างๆที่พบในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นไข่น้ำไข่ผำหรือว่าไอตัวผำเนี่ยนะคะ
ถือว่ามีความพิเศษมีความน่าสนใจที่จะกลายเป็นพืชน้ำจืด
แล้วก็เป็นอาหารรักโลกได้เป็นอย่างดีค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านขนาดจิ๋วใกล้ตัวนะคะ
ที่ดีมากๆพอสมควรนอกจากได้อาหารพื้นบ้านที่อร่อยกันแล้ว
ยังถือว่าได้พืชที่ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศได้เป็นอย่างดี
เลือกอาหารที่ดีเพื่อโลกของเรานะคะ